ห่วงรองเท้าตัวเองไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งห่วงรองเท้าตัวเอง
สมมุติมันจมน้ำอย่างนี้จมน้ำแล้วเปียกโชคมาเลยนะ

โอ้โห จมน้ำหมดเลยฮะ

มานะคะค่ารองเท้าก็มีอาจารย์ส่งช้าให้นิดนึงนะคะ

น้ำท่วมสูงมาก

เปียกไปหมดเลยค่ะ

เป็นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นแม่ค้าขายรองเท้ามือสองออนไลน์

ใช่ไลฟ์ทั้งน้ำตาครับพี่เบิร์ตนะครับ
เพราะว่า หก กันยายนวันอังคารที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ
กรุงเทพโดนถล่มด้วยฝนอย่างหนักเลย

แล้วโรงงานโรงงานรองเท้ามือสองของคุณมะเหมียวเจ้าของคลิปเนี่ย
อยู่ย่านรามอินทราโดนน้ำท่วมเช่นกันครับ ค่ะ
เธอก็ไลฟ์แบบนี้ไลฟ์ให้ดูแล้วก็บอกด้วยนะ
ใครสั่งรองเท้าไปรอสักหน่อยนะ
อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ารองเท้าในโกดังมันจมน้ำแบบนี้

ล่าสุดเพจขายส่งรองเท้ามือสองใหญ่ที่สุดในกรุงเทพอันนี้ชื่อเพจนะ
ซึ่งเป็นหน้าร้านของคุณมะเหมียวเขาก็โพสต์ความเสียหายว่า
ตอนนี้คุณผู้ชมน้ำเริ่ม ลดลงแล้วแต่สินค้าของร้านก็ กระจัดกระจาย ไปทั่ว อันนี้คือแบบ แย่สุดเกือบทะเล
คือรองเท้าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะเขาใส่ถุงพลาสติกไว้ใบละ
คู่ใบละคู่เนี่ยเขาทำความสะอาดไว้พร้อมขายพร้อมส่งลูกค้าแล้ว
ใช่สิ เออมันก็เป็นต้นทุนของเขาเหมือนกันไง โอ้โหแล้วดูสิ ดูดิ
ต่อให้ใส่ถุงไว้แล้วแต่โดนน้ำท่วมเข้าไปแบบนี้

บอกว่าเดี๋ยวจะหาสินค้าใหม่ทั้งหมด
ทดแทนรองเท้าที่เสียหายครับ
ส่วนรองเท้าทั้งหมดเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะที่มันเปียกน้ำเนี่ย
ทำยังไงล่ะเธอบอกต้องจำใจใส่กระสอบทิ้งไปเลยอะ โอ้โฮ
โอ้โหแล้วมูลค่าล้านบาทครับเธอบอก
คุณมะเหมี่ยวเจ้าของโกดังรองเท้ามือสองบอกว่าเหตุการณ์นี้มัน มัน
เกิดขึ้นแบบเธอไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
โดยตอนที่ฝนตกเธอก็อยู่ในโกดังนี่แหละกำลังเช็คสต๊อกสินค้าอยู่

ห้านาทีพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม ห้านาที อืม
น้ำมาแล้วน้ำทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็ว

ยอมรับจริงไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักและเร็วขนาดนี้มาก่อน
ตั้งแต่ทำธุรกิจขายรองเท้ามือสองมาเลยอะ
น่าเห็นใจคุณมะเหมียวจริงฮะเอาใจช่วยนะครับ
ลองดูถ้าจะเอาไปทิ้งลองลองดูนะครับ
เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนยากไร้ เออใช่ไป
ลองดูนะครับลองตัดสินใจดู